ปาดแปด แรงยิ่งกว่าปอ
โอ้โหมาแล้ว รอ อยู่เนี่ย ยังครับ ทันไหม ได้ยังครับได้ยังครับ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้านี้นะครับ

โดนัลดทรัมป์จับมือกับคิมจองอึน

เช้านี้เดี๋ยวบ้านนี้ไม่แน่ใจว่าเขาได้รับหรือยังนะฮะ

รับหนังสือพิมพ์ไหมครับ รับหนังสือพิมพ์ไหมครับ

หมาดุ บ้าน หมาดุนะเออระวังระวัง เดี๋ยว พักไว้ก่อน

เดี๋ยวให้หมาเขาสงบสติอารมณ์นิดนึง
วันนี้อากาศอาจจะดีอาจจะคึกคื้นยามเช้า

วันนี้คงได้มีโอกาสมา

หรือว่ายังไง หมาใช่ไหม ไม่ว่าตอนนั้นเราเราเต้น
ปุ๊บหลังจากนั้นกรุงเทพนี่ฝนตกเลยนะ

เรื่องฝนนะครับแต่ว่าประกาศเตือนเรื่องของคลื่น
ใครจะไปเที่ยวทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดาบัน
ตอนนี้ทางกรมบุตุเขามีการประกาศเตือนเรื่องคลื่นว่า
คลื่นเนี่ยนะครับจะแรงมากนะครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องยาวไปถึงวันที่ สิบแปด เลย
ส่วนกรุงเทพมหานครก็มีลุ้นเจอฝนเช่นเดียวกันนะครับ
จะเป็นช่วงไหนวันไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนอย่างร่องฝน
ก็อย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดก็เคลื่อนขึ้นไปอยู่บริเวณเหนือประเทศไทยของเรา
ตามการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับที่ตอนนี้ไปอยู่แถวบริเวณประเทศญี่ปุ่น
นั่นก็หมายความว่าแนวร่องฝนร่องฝนนี้เนี่ย
ก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศส่งผลต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราน้อยลง
แต่ก็มีบางจุดบางพื้นที่ที่ยังได้รับผลกระทบอยู่
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน

แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับจากพลังดึงดูดของพายุลูกนี้
ก็มีผลพวงทำให้กระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
และคาดการณ์ว่าในช่วงใกล้วันหยุดสุดสัปดาห์นี้

กระแสลมก็จะมีการเบี่ยงทิศทางนะครับย้อนกลับมา
ทำให้ร่องฝนค่อยมีการเลื่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ก็จะค่อยเลื่อนต่ำลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ก็นั่นก็หมายความว่าหลายจุดหลายพื้นที่ก็อาจจะมีฝน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ดังนั้นใครจะใช้ชีวิตช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้

ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ในวันนี้จะเริ่มมีฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วนะครับ

นี่คือช่วงบ่ายสามโมงนะครับ
ฝนกลับมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะเน้นหนักหน่อยในพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกและอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างบางพื้นที่นะครับ
ส่วนนี้เป็นช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ

ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็ช่วงค่ำนะครับก็จะมีอยู่นิดหน่อยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคเหนือปีกตะวันตก
พื้นที่เหล่านี้อาจจะต้องระวังกันหน่อย
แม้ว่าฝนอาจจะไม่ตกมากในช่วงกลางคืนหรอก
แต่ว่าฝนที่สะสมอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้

ก็จะสังเกตว่าอากาศเย็นสบายนะครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์
ในช่วงบ่ายวันนี้ก็มีอุณ
ภูมิที่ค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีความชื้นเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นนะครับคุณผู้ชมดูคลื่นสีชมพูชมพูดีๆนี่เป็นบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ

เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ชายฝั่งอันดามันมากยิ่งขึ้นนะครับ
อันนี้เป็นการคาดการณ์ระหว่างวันนี่คือช่วงเย็นนะครับ
ก็จะสังเกตว่าคลื่นที่มีกำลังแรงเนี่ยนะครับ
เข้ามาประชิดกับชายฝั่งอันดามันเลยนะครับ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยก็มีอยู่บางช่วงบางตอนนะครับ
ต้องระวังดังนั้นใครที่จะเดินเรืออย่างที่กรมประตุเขาประกาศไว้นะครับว่า
จะเดินเรือจะออกเดินเรือเนี่ยนะครับ
ต้องติดตามการพยากรคลื่นด้วยนะครับ

แล้วก็ สิบห้าถึงสิบแปด แรงขึ้นอีก
นี่นะครับก็ประมาณเกือบสามเมตรนะครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่พอพายุเขาอ่อนกำลังลงเนี่ยนะครับก็จะทำให้ฝนเยอะขึ้นด้วยพอฝนตกเจอคลื่นคลื่นก็จะแรงไปใหญ่
ต้องระวังหน่อย นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่มาเตือนกันสำหรับเช้าวันนี้นะครับแต่
ต้องไปเตือนบ้านหลังนี้ก่อนไม่รู้ว่าเขาตื่นกันหรือยัง